กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของคุณซิมจากจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันพิธีโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อ
จะสามารถคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจ

บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่น
บาท ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามหัวหน้าครอบครัวเลยดีกว่าครับว่า
เตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนครับ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม่สี ไหวนะ สู้ไหม อ่าสู้ ถ้าสู้นะครับ ขอเชิญแม่ซิมมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ จ้า จ้า สู้

รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ถามว่าตื่นเต้นไหมก็มีบ้างค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
สัตว์เลี้ยงที่บ้าน เรื่องที่สองลูกเสือชาวบ้าน เรื่องที่สามตายอรไทยเรื่องที่สี่บ้านของเรา
ที่ห้าความรู้ระดับชั้นปสาม ซิมขอเลือกตายอรไทยค่ะ ทำไมคุณเลือกเรื่องตายอรไทยครับ
พี่ตายอรไทยเป็นศิลปินประจำใจที่ทิมชอบค่ะ

นั่นก็คือเรื่องตายอรไทยครับ
คุณชอบคุณตายอรไทยมานานแค่ไหนครับ
ก็ตั้งแต่อายุสิบห้านี่สามสิบเอ็ดแล้วอะค่ะ สิบ

คือเป็นศิลปินในดวงใจเลยว่างั้นใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ฟังมาเลยชอบเพลงไหนที่สุดของคุณตายอรไทย

แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราไม่ได้ถามถึงเพลงนี้
แต่ก็เป็นผลงานของคุณตายอรไทยนั่นแหละครับ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บ
คือชื่ออัลบั้มชุดที่เท่าไหร่ของตายอรไทย
ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้า

ชอบพี่ตายอรไทยค่ะฟังทุกวันฟังทุกอัลบั้มค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วคุณซิมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้าครับ
เอาล่ะยังไม่หมดหน้าที่เท่านี้
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องไอซ์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องไอซ์ขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงที่บ้าน

สาม ความรู้ระดับชั้นป สามค่ะ

ขอเชิญน้องไอซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ไอซ์ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดครับ

แล้วภาษาไทยแล้วลูกชอบไหม

หนังสือภาษาไทยจำได้ใช่ไหมลูก

จะถามเกี่ยวกับเรื่องวิชาภาษาไทยนี่แหละลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หน้าปกหนังสือภาษาภาษีมีเด็กถือหนังสติ๊กทั้งหมดกี่คน

ตัวเลือกที่สี่หกคนครับ
หนูมั่นใจว่าหนูตอบความรู้ระดับชั้นป สาม ได้ค่ะ
เพราะว่าหนูตั้งใจเรียนและไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องไอซ์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่หกคนครับ

ยังเหลืออีกสองข้อด้วยกัน
ไอซ์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นั่นก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงที่บ้าน

ทำไมเลือกลูกเสือชาวบ้านคะ

เอาละเพราะฉะนั้นขอเชิญแม่คุณศรี
ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ที่บ้านนี่ใครเป็นลูกเสือชาวบ้านบ้าง

เพราะว่าเห็นบอกว่าได้รับประกาศนียบัตรว่า
จบหลักสูตรทั้งสองคนเลยด้วยอ๋อเขามีประกาศด้วย

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ เราเรียนเนี่ยลูกเสือสมัยที่หนูเรียนนะยายนะเขาก็มีสอนเหมือนกัน

ก็คือการผูกเงื่อนต่างนะครับ
วันนี้อุปกรณ์ที่เราจะนำมาเป็นโจทย์นี่นะฮะ
ก็จะประกอบไปด้วยเชือกไนลอนสีแดงสีขาวนะครับ
แล้วก็จะมีเทปดำแล้วก็จะมีความยาว
ความยาวเนี่ยเราทำไว้ทั้งหมดนี่นะครับคุณยาย

อยากได้ผู้ช่วยไหมเอาใครดี
ฮะ ซิมมา มาแล้วอะมาเนี่ยมานั่งยิ้มตรงนี้ ซิม ไม่ใช่ผมน้อง
เสือชาวบ้าน ใช่ไหม เคยผูกไหม ค่ะ ค่ะ เคยค่ะ
เงื่อนพี่รอด ปลูกจริงแล้วก็ที่ที่เราจำกันตั้งแต่สมัยเรียนก็คือ
ขวาทับซ้ายซ้ายทับขวานะครับ เป็นโบ
เป็นโบพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะ พร้อม
เดี๋ยวฟังโจทย์กติกาให้เข้าใจก่อนนะครับคุณผู้ชมครับโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นำเชือกมาผูกต่อกันด้วยเงื่อนพิรอดให้ได้ความยาวสิบเมตรขึ้นไปภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

เออแล้ว
นั่นแหละ
ยายเอาขึ้นมาหน่อย เอาขึ้นมาหน่อยเร็วยายเอาขึ้นมาหน่อยขึ้นมา เออ เร็ว

ติดเร็ว เร็ว แปะเลย

นี่
ไอ้ซิมอะผูกเร็วมากเลยนะขอบอก
นี่พูดจริงนะครับเราก็ไม่รู้ไง

ยายก็ค่อยปิดปิด
ยายยายจะปิดทุกหย่อมย่าทำไม

ไอ้เราก็เป็นห่วงโถแม่คุณ
ยายจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุด

ว่าจะให้น้องโอ๊คขึ้นมาตอบเรื่องอะไรครับ

เหลือเรื่องสัตว์เลี้ยงที่บ้านกับบ้านของเรา

จริงเหรอลูกแมวหนูชื่อน้องด่างน้องพลอย

ใครวะตั้งชื่อ
แต่ละตัวมีลักษณะยังไง เอาน้องด่างก่อนน้องด่างมีลักษณะยังไง
สีขาวกับสีดำครับ
ส่วนนางพลอยล่ะลูก มันเหมือนกระรอกมันสีมันสีน้ำตาลครับ
เดี๋ยวแมวหรือกระลอกลูก
ยังไงสรุปว่าแมวหรือเป็นกระลอก
มันเหมือนกระรอกครับแต่ไม่ใช่กระรอกเป็นแมว
น้องโอ๊คคำถามของเราก็จะเกี่ยวกับไอ้เจ้าด่างเนี่ยนะลูกนะ
สมาธิดีเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดไม่ใช่ลักษณะของแมวสีขาวดำที่เราเลี้ยง
ตัวเลือกที่หนึ่งเท้ามีสีขาวทั้งสี่ข้าง
ตัวเลือกที่สอง หางมีสีดำทั้งหมด
ตัวเลือกที่สาม หูมีสีดำทั้งสองข้าง
ตัวเลือกที่สี่ใบหน้า
ฝั่งขวามีสีดำถึงแก้ม
สัตว์เลี้ยงที่บ้านผมสนิทกับมันทุกตัวเลยครับ

พร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ใบหน้าฝั่งขวามีสีดำถึงแก้ม

ทำกันสุดตัวเลยตัวโก่งเลย

ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ไม่ใช่ลักษณะของแมวสีขาวดำที่เราเลี้ยง

น้องโอ๊คเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ใบหน้าฝั่งขวามีสีดำถึงแก้ม

ถูก

เท้าเขาจะมีสีขาวทั้งสี่ข้างเลยเหรอลูก

โอ้แล้วก็มีหางมีสีดำทั้งหมดเลย

โอ้ส่วนหูก็มีสีดำทั้งสองข้างเลย

ใบหน้าฝั่งขวาเนี่ยไม่มีสีดำถึงแก้มถูกไหมลูก

ครอบครัวของน้องซิมนะครับ

รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับ

ความรู้ระดับชั้นปสามครับ

หน้าปกหนังสือภาษาภาษี
มีเด็กที่ถือหนังสติ๊กทั้งหมดกี่คน
ตัวเลือกที่สี่หกคนค่ะ
ไอซ์เลือกตอบตัวเลือกที่สี่หกคนซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับมูลค่าจาก

มีมูลค่าต่อชีวิตพุ่งไปหนึ่งหมื่นบาททันทีเลยนะครับ

ถูกครับ

เพราะฉะนั้นนะครับครอบครัวของน้องซิมนะครับ

รับทุนไปต่อลมหายใจอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

เพราะว่าสองข้อที่เหลือนี้มูลค่าจากหนึ่งหมื่นบาท

ข้อต่อไปจะพุ่งไปที่หนึ่งแสนบาททันที
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บ
คือชื่ออัลบั้มชุดที่เท่าไหร่ของตายอรไทย

คุณซิมเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่ห้า

ถูก
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
ผิดนะครับ ดีเลเวอร์
เพราะว่าไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บ
คือชื่ออัลบั้มชุดที่แปดครับ
ออกจำหน่ายในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ
โดยมีเพลงดังเช่นไม่ร้องไห้ไม่ใช่ไม่เจ็บ
คนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนคิดไม่ซื่อ

เพราะว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลุ้นเงินล้านแล้ว
แต่อย่าเพิ่งใจหายยังเหลืออีกหนึ่งข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายนี่แหละครับที่จะฟันทงว่า
จะได้เงินแสนกลับไปบ้านหรือไม่
นะครับก็ขึ้นอยู่กับเฉลยเรื่องสุดท้ายในวันนี้นะครับ
คือเรื่องลูกเสือชาวบ้านครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นำเชือกมาผูกต่อกันด้วยเงื่อนพิรอด
ให้ได้ความยาวสิบเมตรขึ้นไปภายในเวลาสามนาที
ยายติดนี่เลย
ยายศรีทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้

ได้ได้ได้

ไม่เป็นไร
เรากำหนดว่าสามนาทีนะครับ
แต่ครอบครัวของเยศรีใช้เวลาไปทั้งหมดนั่นก็คือ
นาทีสิบสี่วินาทีครับ
เพราะฉะนั้นสรุปเงินรางวัลไปต่อชีวิตกันก่อน

คิดว่าจะนำเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปต่อลมหายใจอะไรก่อนครับ
อันดับแรกซิมขอเอาไปใช้หนี้ธกสก่อนค่ะ
เพราะว่าค้างเข้ามาหลายเดือนแล้วเดี๋ยวเขาจะตัด
แล้วก็เหลือก้อนสุดท้ายคือจะไว้ใช้ในครอบครัว
ซิมจะได้แบ่งเบาภาระลงไปสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
เชื่อว่าความขยันสู้เพื่อลูกของซิมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่มีคุณค่าสูงสุดนะฮะ
ที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งพึงที่จะทำแล้วทำด้วยความเต็มใจด้วย
เพราะฉะนั้นขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวของน้องซิมไว้ด้านล่างนี้
เผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่พร้อมในเรื่องของกำลังทรัพย์
และบอกว่าฉันอยากจะช่วยเหลือเกินเพราะว่าเด็กน้อยตาดำอีกสองชีวิตรวมทั้งคนแก่
ก็ยังต้องการกำลังใจจากคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ฝากครอบครัวของน้องซิมไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ซิมวันนี้พี่ขอบคุณมากนะ
สำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้ขอบคุณน้องโอ๊คน้องไอซ์คุณยายด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้นะฮะเราได้รับตัวอย่างดีจากคุณซิมนะฮะ

ผมหวังว่าเขาก็จะมีกำลังใจที่กลับไปยิ้มได้แล้วก็สู้ได้

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมรู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะฮะ
ฝันเดียวของป้าดอกอ้อได้กลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว
เพราะทางคุณาลัยได้สร้างบ้านให้กับครอบครัวของป้าดอกอ้อ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งหลังแล้วครับคุณผู้ชม
จากบ้านที่เป็นเหมือนเพลิงเล็กให้เพียงครอบครัวได้พักพิง
หลังคาก็ไม่สามารถกันแดดกันฝนได้เลย
ไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำและผนังบ้าน
ซึ่งทำให้ป้าดอกอ้อที่กำลังป่วยด้วยโรคมะเร็งต้องมีภาวะเสี่ยงต่ออาการติดเชื้อ
ทางคุณอาลัยจึงมุ่งมั่นและตั้งใจสร้างบ้านหลังนี้นะครับ
ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขให้กับครอบครัวของป้าดอกอ้อโดยใส่ใจทุกรายละเอียดในการก่อสร้าง
เพื่อสร้างสรรค์พื้นที่ให้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของครอบครัวให้มากที่สุดครับ
และวันนี้นะครับบ้านแห่งความสุขหลังนี้ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณรัฐและทีมงานคุณอาลัยจึงเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อส่งมอบบ้านหลังนี้ให้กับครอบครัวของป้าดอกอ้อครับ

ยังจ้ะตื่น เต้นมากเลยสวย มากเลย โอ้ แล้วนะ ตื่นเต้นมาก
พร้อมเข้าไปดูบ้านใหม่หรือยังคะพร้อมแล้วนะคะไปไปดูบ้านกันนะคะ
แล้วก็รู้สึก รู้สึกดีใจมากนะคะ เราเห็นได้เลยนะคะว่าทุกคนในครอบครัวเขามีความสุขขึ้นมาก
คุณป้าดอกอ้อก็สดชื่นสดใสขึ้น โดยเฉพาะคุณย่าเนี่ยก็ดูแจ่มใสอย่างชัดเจน ก็ดีใจค่ะ ดีใจมาก ดีใจมากๆเลย

ป้าขอบคุณคุณอาลัยมาก

ป้าดีใจมากและตื่นเต้นมากเลย
ป้าดีใจที่บ้านเรามีห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะที่หนูจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านใหม่แล้วค่ะ
ขอบคุณที่สร้างบ้านดีๆและน่าอยู่ให้แก่ครอบครัวป้า
ขอบคุณคุณอะไรจริงเลยค่ะ
ก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านของคุณาลัยเนี่ย
ได้ร่วมรู้สึกภาคภูมิใจไปพร้อมๆกับเราด้วย
เพราะเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้โครงการดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
ถ้าขาดการสนับสนุนที่ดีจากลูกค้าของเราทุกคน
ทางคุณอะไรนะคะมีความเชื่อว่าบ้านคือจุดเริ่มต้นแห่งความสุข
เราจึงมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างบ้านทุกหลัง
ให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่หลากหลายของทุกครอบครัว
และถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะส่งมอบความสุข
แล้วก็พื้นที่การใช้ชีวิตที่ดีแบบนี้ให้กับคนอื่นด้วยค่ะ

สำหรับบ้านทุกหลังที่ทางคุณาลัยได้ตั้งใจสร้าง
และใส่ใจทุกขั้นตอนในการสร้างพื้นที่
เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกครอบครัวอย่างแท้จริง
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดี
ดีใจกับครอบครัวของป้าดอกอ้อด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

จะไม่ได้แล้ว
คือที่จริงแล้วเนี่ยก็อยากจะเป็นผู้ช่วย
แต่ผมก็ต้องทำหน้าที่ทำไปตามกฎ
เลือกคนในบ้านจะดีกว่าไหม

นะผมช่วยยายไม่ได้จริง

ไม่วะไม่วะ